สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ตลอดทั้งวันแล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมา
ประชาชนก็เลยทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
เราจะไปตรวจสอบเส้นทางการเดินทางกันนะครับ
โดยเฉพาะสายเหนือและสายอีสานว่าปริมาณรถจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นนะครับไปดูการเดินทางสู่พื้นที่ทางภาคอีสานกันก่อนนะครับ
รายงานสดมาจากพื้นที่สำหรับการเดินทางในเส้นทางสายอีสานนะครับ

ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บนถนนพหลโยธิน
ขาออกมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของ
เขื่อนลำตะคลองจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งการจราจรณขณะนี้นะคะ
ก็มีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าการสัญจรยังสามารถสัญจรได้อย่างคล่องตัวค่ะ
บรรยากาศสภาพการจราจรด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นเส้นทางที่รถนะคะ
กำลังเดินทางมาจากพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของ
เขื่อนลำตะคลองจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะ รถนะคะจะผ่านมาจาก
ถนนพหลโยธินนะคะแล้วก็เข้ามายังพื้นที่ของจังหวัดสระบุรี
ซึ่งปริมาณรถณเวลานี้นะคะก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ
ปริมาณรถก็ยังถือว่า มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็สามารถสัญจรได้อย่างคล่องตัวค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ได้เดินทางออกมาจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีบริเวณของถนนวิภาวดีรังสิต
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ก็เดินทางมาถึงบริเวณนี้นะคะ
ใช้เวลานานกว่าเจ็ดชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
พบว่าตลอดเส้นทางผ่านออกมาจากพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าเขื่อนลำตะคลอง
ในจังหวัดนครราชศรีมานั้นมีจุดตรวจของตำรวจสภ.หนองแค
ตำรวจสภเมืองสระบุรีทหารและอปพรในพื้นที่
คอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนผัดเวรกันนะคะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ในส่วนของประชาชนนะคะพบว่ามักจะหยุดพักรถ
ในปั๊มนะคะมากกว่าที่จะอยู่ในพื้นที่ของที่เจ้าหน้าที่
ได้จัดบริการไว้ให้ค่ะ
ก็จะเปิดช่องทางพิเศษออกมาให้ ก็สะดวกขึ้นนิดนึงครับผม
แต่ก็ พอหลุดจากที่เขาเปิดให้ก็หนาแน่นเหมือนเดิมครับ
จอดในปั๊มมันสะดวกสบายดีครับผมแล้วก็ได้ทำธุระอะไรหลายอย่าง
คนที่มาร่วมทางด้วยก็ได้เข้าห้องน้ำกินแวะกินข้าว ส่วนผมก็พอได้พัก
ที่จะผ่านไปยังเมืองสระบุรีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ไม่มีติดสะสมและสามารถสัญจรได้อย่างชะลอตัวเช่นกัน
และยังพบว่านะคะตั้งแต่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ
ยังไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
มีเพียงปัญหารถเสียในบางจุดเท่านั้นค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจากจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
บนถนนพระหลโยธินผ่านไปยังพื้นที่ของลำตะคลองนั้น
คาดว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้นะคะน่าจะมีปริมาณรถสะสม
ในพื้นที่ใกล้กับเขื่อนลำตะคองมากที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าตำรวจในท้องที่นะคะได้มีการรายงานมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ทราบนะคะว่าณขณะนี้นั้น การจราจรบริเวณที่ใกล้กับเขื่อนลำตะคลองนั้น
หนาแน่นพอสมควรค่ะแต่ก็คาดว่าถ้าคุณผู้ชมที่จะต้องเดินทางมาเส้นทางนี้นะคะ
ควรวางแผนการเดินทางแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพรถ
ให้พร้อมในการเดินทางด้วยค่ะและนี่ก็คือการจราจรล่าสุดนะคะ
ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ค่ะระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากพื้นที่ของ
ถนนพหลโยธิน จังหวัดสระบุรีค่ะ
ขอบคุณครับคุณระวีการครับจากเส้นทางที่เดินทางขึ้นสู่ทางภาคอีสานนะครับ